ก็วิตกกังวลว่าอาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้นะครับ

ตามสถานที่ต่างและตามท้องถนนนะคะ
ขณะที่ขี่รถจักรยานยนต์นะคะซึ่งทำให้มองถนนน้อยลงค่ะ
บริเวณแหล่งท่องเที่ยวสำคัญสำคัญในจังหวัดน่านตอนนี้
เต็มไปด้วยกลุ่มวัยรุ่นรวมไปถึงกลุ่มวัยกลางคนค่ะ
ตั้งหน้าตั้งตาจ้องมองโทรศัพท์มือถือของตัวเอง
โดยคนกลุ่มคนเหล่านี้นะคะได้เล่นเกมที่กำลังโด่งดัง
แหล่งท่องเที่ยวแหล่งชุมชนหน่วยงานราชการ
หรือแหล่งที่มีการเช็คอินมาก
ทำให้กลายเป็นจุดรวมตัวของผู้เล่นเหล่านี้
ทีมข่าวได้สังเกตและขี่รถตระเวนดูรอบตัวเมืองน่าน
กลับพบว่าผู้คนที่เล่นส่วนใหญ่
จะใช้รถจักรยานยนต์และรถจักรยานเป็นภาษณะขี่
ตามหาตัวละครในเกมค่ะตามภาพเลยนะคะ
โดยลักษณะการขับขี่จะก้มหน้ามองจุดโทรศัพท์มือถือ
แล้วก็เงยหน้ามองถนนและกลับลงไปก้มมองโทรศัพท์อีกครั้ง
ซึ่งอาจจะทำให้เกิดอันตรายจากการใช้รถใช้ถนน
หรือว่าบางคนนะคะก้มหน้าก้มตามมองจอเดินตามริมถนน
อาจจะทำให้ถูกรถเฉียวชนได้ค่ะ
จากการสอบถามผู้เล่นทราบว่าได้ตระเวน
ตามหาตัวละครในเกมดังกล่าวเพื่อที่จะจับหรือว่าช่วงชิงพื้นที่
เมื่อทำสำเร็จจะได้คะแนนในเกม
และก็จะต้องไปตามหาตัวใหม่ต่อไปนะคะ
ทำให้หลายฝ่ายกังวลเรื่องความปลอดภัย
และมีการออกมาเตือนผู้เล่นเกมดังกล่าว

เพราะว่าอาจทำให้เกิดอันตรายหรือว่าอาจสูญเสียชีวิตได้ค่ะ